คุณผู้ชมไปที่ชนบุรีอันนี้เป็นเรื่องระหว่างคู่รัก
ผู้หญิงชาวไทยนะคะอายุยี่สิบปีเธอถูกแฟนนุ่มชาวต่างชาติ
ทำร้ายร่างกายเจ็บหนักเลยค่ะ
คลวนคลางด้วยความเจ็บปวดขอความช่วยเหลือค่ะ
นี่โดนเหยียบเหรอโดนเหยียบเหรอใช่ไหม เจ็บตรงไหน ตำรวจสภ.เมืองพัทยานะคะ
อาสาสมัครกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา
ไปช่วยผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณจีรนันสนทอง
เป็นชาวเพชรชบูรณ์นะคะอายุยี่สิบปี
ตอนที่ไปพบเนี่ยคือเธอนอนคว่ำร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวด
จับตรงไหนไม่ได้เลยจับตรงไหนร้องแสดงว่าเจ็บมาก
แล้วตามตัวเนี่ยมีรอยฟกช้ำคือปวดร้าวไปหมดเลยค่ะ
เธอบอกว่าถูกแฟนนุ่มเธอใช้คำนี้นะคะกระทืบ
คือเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะก็ต้องประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ เนี่ยค่ะโอ้โหเจ็บปวด
ระบมไปทั้งร่างนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณตีสี่
ที่ผ่านมานะคะที่หมู่บ้านเอกมงคลที่พัทยาหนองปลือชนบุรี
ตอนที่เขาไปเนี่ยนี่คือสภาพบ้านนะคะข้าวของแตกกระจาย
กระจกก็แตกโอ้โหอันตรายจริงๆแล้วก็มีมีดปอกผลไม้ยาวสิบเซนตกอยู่ที่พื้น
เจ้าหน้าที่ไประงับเหตุได้ทันนะคะก่อนที่จะเกิดเหตุรุนแรงกว่านี้
ผู้ก่อเหตุเป็นชาวต่างชาติมีอาการมึนเมาค่ะแล้วทุบกระจกประตูบ้าน
ตะโกนโหกเวกโวยวายเป็นภาษาต่างชาติแปลเป็นไทยประมาณว่าไม่กลัวใคร
ตนเองมีตำรวจดูแลอยู่ประมาณนี้ พบรอยข่วนจากเล็บของผู้หญิงที่ใบหน้านะคะ
ก็มีการประถมพยาบาลแล้วเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์เนี่ยค่ะนี่นี่คือสภาพตอนที่
ตำรวจเขาไปเจอนะคะไปช่วยระงับเหตุ
คุณจิรนันผู้บาดเจ็บบอกว่าเธอเพิ่งคบหากับผู้ชายคนนี้
ซึ่งมีธุรกิจบาเบียคบกันมาได้สี่เดือน
แต่กลับถูกทำร้ายร่างกายมาแล้วหลายครั้ง
ครั้งล่าสุดทนไม่ไหวก็กลับมาที่บ้านจะเก็บของจะเลิกแล้วจะไปแล้ว
แต่มีปากเสียงกันรุนแรงลงไม้ลงมือแบบนี้ค่ะ
ยอมรับว่าเธอเนี่ยต่อยที่หน้าของผู้ชายก่อนแล้วก็ทำกระจกบ้านแตก
แต่ผู้ชายเนี่ยผลักคืนจนล้มลงแล้วเข้ามาเตะมากระทืบซ้ำ

ฝ่ายชายก็บอกว่าตนเองรวยจะปล่อยให้เธอพิการและตายไปเลย
บอกโอ้ร่างกายก็เจ็บใจก็เจ็บค่ะ
แต่เราเอาเรื่องใช่ไหม หนูเอาเพราะว่าพี่ที่บ้านไม่ยอมแล้ว มันสี่ครั้งแล้วพี่กล้องวงจรปิดในบ้านมีสามารถเปิดกล้องดูได้ค่ะ ตำรวจก็แนะนำให้เธอไปรักษาตัวแล้วก็ไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับแฟนหนุ่มคนนี้ค่ะ ครับ